ไปดูเหตุนี้หน่อยนะคะคาโต๊ะอีกแล้วค่ะ
เงินสดคาที่โต๊ะเลย

เขาบอกว่าตำรวจปปไปจับในอำเภอแม่วงนะคะ

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานก่อนแล้วกัน

ตำรวจกองบังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ
จับ นายประสิทธิ์พัฒนสิทธิ์ชีวินในอำเภอแม่วง

ความผิดก็คือฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบ
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ในอำเภอแม่วงเนี่ยมีพฤติกรรมเรียกเงินจากผู้ประกอบการสนามไก่ชน
แลกกับการออกใบอนุญาตพนสี่ให้เล่นการพนันได้
โดยมีการเรียกเก็บเป็นรายเดือนเดือนละ สามพัน บาทค่ะ
ทั้งที่เอาจริงในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
การขอใบอนุญาตจะเสียค่าธรรมเนียมสังเวียนละสองร้อยยี่สิบบาทต่อเดือน
นี่คิดสามพันอะกี่เท่าคะเนี่ย

ผู้เสียหายเขามีสนามชนไก่หกสังเวียน

ตามปกติคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน

แต่นี่เขาเรียกเก็บสามพันโดยบอกว่าเป็นค่าดูแล
ผู้เสียหายก็จำยอมเพราะเกรงว่าจะกระทบธุรกิจ

และต่อมาผู้เสียหายมีปัญหาด้านการเงินเลยขอติดไว้ก่อนหนึ่งเดือน
ก็ถูกในอำเภอแม่วงทวงถาม

ขู่บอกว่าถ้าไม่จ่ายสนามไก่ชนจะถูกปิด
ผู้เสียหายก็เลยมีการบันทึกเสียงสนทนากับนายอำเภอไว้
เป็นการต่อรองกันเรื่องจ่ายค่าสินบนที่ต้องที่ต้องจัดการในล่วงหน้า

สุดท้ายแล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
แล้วก็มีการวางแผนให้ผู้เสียหายเนี่ย
เอาเงินไปจ่ายให้กับนายอำเภอ ก่อน จะวางแผนเข้า จับกลุ่ม พร้อมกับเงิน ของกลาง นะคะ รายรับรายจ่ายมันไม่ มันมันขาดทุนจริงไหมครับ
แต่ว่านายอำเภอเองยังคงให้การปฏิเสธอยู่

บ่อนของเขาเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย
ที่มาร้องเรียนเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าเขาถูกเรียกรับสวยมากเกินไป
ปกติอำเภอจะอนุญาตให้มีบ่อนไก่ชนได้เนี่ยอำเภอละหนึ่งบ่อน
แต่ที่เฉพาะอำเภอแม่วงเนี่ยเปิดเพิ่มอีกสามบ่อน
ทั้งที่บ่อนเขาได้รับอนุญาตถูกกฎหมายเจ้าเดียวด้วยซ้ำ

การแข่งขันมันสูงเขาก็เลยขาดทุน

เขาบอกเขารู้สึกถูกรังแก่ค่ะ
เรียกผมไปด่านี่แหละ แล้วก็มันก็มีคลิปคลิปคลิปที่ผมเอาไว้ต่างหากก็มี ด่าผมว่าหมูหมาน่ะ อ่ามึงมีเงินมึงไม่มีเงินมึงก็ปิดไป นี่แหละมันด่าด่าผมเนี่ยแล้วใครเงินมันไม่เยอะหรอกครับ เงินน่ะ แต่เราไม่มีรายได้เข้ามา ไก่ก็ไม่มีมาตี เดี๋ยวผมขอดู
ไก่เพราะบ่อนมันเยอะเกิน หลังจากมีการแจ้งข้อกล่าวหาในอำเภอแล้วนะคะ ก็จะมีการรวบรวม

สรุปสำนวนส่งให้คณะกรรมการปปช.
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ